อีกเหตุการณ์หนึ่งจะถามคุณผู้ชมและคุณสุภาษาราว่า
ถ้าอยู่วันหนึ่งเห็น

ยิ้มเพื่อคิดว่าเราจะช่วยเขายังไง

เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นกับผู้จัดการปั๊มน้ำมันที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
เป็นพลเมืองดีเขาไปเห็นว่ามันมีเศษกระดาษอะไรปลิวว่อนถนนเลย
เข้าไปดูใกล้ๆแบงค์พันนะคะคุณ

ค่ะเขาบอกว่าเขาก็เก็บมาได้ส่วนหนึ่ง
แต่เขาก็วอนขอบอกว่าใครที่เก็บไปแล้วเนี่ย
นำมาให้ตำรวจช่วยคืนเจ้าของให้หน่อยดีกว่า
สารเขา นั่นแบงค์พันนะคะอย่าเก็บไปใช้เอง
ซึ่งทางแม่ค้าที่ขายของอยู่ภายในปั๊มเนี่ยบอกว่า
เงินที่หล่นน่าจะเป็นของกลุ่มคนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ฮาเล่เดวิสัน
เพราะว่าหลังเกิดเหตุเห็นขับวนกลับมาดู
ทีนี้เดี๋ยวเราต้องดูกันก่อนนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยเงินที่มันปิวกระจายว่อน

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งบนถนน
สายสามสี่สี่เขตเทศบาลเมืองบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ขาเข้าอำเภอแกลง
ก็บันทึกภาพธนบัตรปลิวว่อนอยู่บนถนนเอาไว้ได้ค่ะ
อาจจะดูไม่ค่อยชัดเจนหน่อยนะคะภาพคุณภาพภาพอะนะ
จากการสอบถามนางสอยดาวจันทราอายุสี่สิบปี
ผู้จัดการส่วนหน้าลานปั๊มน้ำมันดังกล่าวบอกว่า
ช่วงเช้าที่ผ่านมาขณะกำลังให้บริการลูกค้าตามปกติ
ก็เห็นวัตถุบางอย่างปลิวอยู่บนถนน
ในใจตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะเศษกระดาษหรือเปล่าที่ปลิว
เดินไปดูเป็นธนบัตรฉบับละพันบาท
ระหว่างนั้นเห็นรถหลายคันจอดดูแล้ววิ่งไปไล่เก็บกันค่ะ
ตัวเธอเองเนี่ยเก็บมาได้สามใบเนี่ยสามพันบาท
แล้วก็ยังชูให้เพื่อนพนักงานเห็นเพื่อเป็นหลักฐาน
รอส่งมอบคืนให้เจ้าของเห็นไหมเขาเป็นคนดีนะ
ส่วนเงินหล่นแล้วคนอื่นเก็บไปเนี่ยไม่รู้ว่าได้ไปเท่าไหร่
แต่ก็คาดว่าไม่น่าจะต่ำกว่าหนึ่งแสนบาทเชียวนะ
ลองฟังเสียงของพลเมืองดีที่เก็บได้บางส่วนหน่อยค่ะ
ไปบอกเจ้าของเงินด้วยค่ะว่าทำเงินหล่นไว้บน
ถนนนะคะก็หลายประมาณหลายหมื่นค่ะแต่ว่าหนูเก็บมาได้แค่

ฝากคืนเขาอะค่ะแล้วก็ขอร้องให้คนที่เก็บได้
เอามาคืนเขาหน่อยเพราะว่าที่เห็นก็คือมีคนเก็บได้แล้วก็ขับรถออก
ไปเลย ไม่ไม่เอามาคืนเขาแต่ว่าที่หนูเก็บได้ก็คือแค่นี้

คือน่าจะเป็นของรถไทย
นี่ค่ะอีกคนนึงนางเฮียงแซ่เงี้ยมอายุเจ็ดสิบปี
แม่ค้าขายขนมที่หน้าปั๊มนี้ก็ให้รายละเอียดอย่างนี้ค่ะ
จะเห็นเงินปลิวว่อนกลางถนนผ่านไปไม่กี่นาที
ย้อนกลับกันมาอีกครั้งเลยไม่แน่ใจว่าเป็นคนที่ทำเงินหล่นไว้หรือเปล่า
แต่ก็ดูแล้วลักษณะเหมือนมาตามหาสิ่งของบางอย่างนะคะ
เบื้องต้นคาดว่าเจ้าของเงินน่าจะปิดกระเป๋าไม่สนิท
เงินมันก็เลยหล่นออกมาแล้วปลิวกระจายเต็มถนนอาจจะเพิ่งกดเงินมาก็ได้
แต่เก็บไม่ดีแล้วรถมันเร็วอะนะ
ใช่ขี่ไปเร็วเงินก็หลุดออกจากกระเป๋า ปลิวเลยอะ

นั่นสิแต่ว่าคนที่เก็บได้เก็บได้แค่ สามพัน บาท
แต่ว่าถือว่าเป็นตัวแทนคนที่เก็บได้อยากจะเรียกร้องคนอื่นให้เอามาคืนเขาเถอะ ค่ะ